คุณครูนี้จะเช่าชุดไปให้นักเรียนใส่ในงานกีฬาสี
แต่ปรากฏว่าขอไปก็ลังเลไปจะให้ยืมไหมเนี่ย
เจ้าแม่ต้องโอเค เจ้าแม่ต้องลุกขึ้นมาขยับ
เจ้าแม่ต้องโอ้โหเจ้าแม่ต้องประทับใจในเพลงนี้มากแน่
ไม่ใช่คุณเล่าให้ฟังแบบนี้
คือคุณครูเนี่ยค่ะพาน้องไปเลือกชุดไทย

ไปร้านเช่าชุดสิคุณชุดแฟนซีแบบนั้นน่ะ
แต่คุณครูพาเด็กมาที่นี่ค่ะสารเจ้าแม่ตะเคียนค่ะคุณ
ชุดไทยอะเยอะกว่าที่ร้าน จริง สีเยอะกว่าหลายแบบกว่าครูก็เลยบอกเอองั้นมาที่นี่ดีกว่าแล้วครูก็เลยอะไปศาลเจ้าแม่ โอ้จริง โอ้จริง
ตะเคียนหน้าโรงเรียนนี่แหละลูกใกล้ดี ลูกชอบชุดไหนลูกหยิบเลยลูกเลือกเลยแล้วลองเลยลูกว่าลูกใส่ได้ไหมเนาะรวมทั้งหมด
อยู่ก็แปลว่าเจ้าแม่ทรงพระโอเคอยู่นะคะคลิปนี้คุณครูแป้งจาก
โรงเรียนบ้านไทยสามารถจังหวัดสะแก้วเขาเอามาโพสต์ลงติ๊กต๊อกนะคุณ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าพรุ่งนี้วันกีฬาสี
แต่ยังไงรู้ไหมคุณอันนี้เข้าใจนะไม่อยากเสียเงินเยอะ
ก็เลยพากันมาเช่าชุดจากศาลเจ้าแม่ตะเคียนที่หน้าโรงเรียน
งานมันค่อนข้างจะฉุกระหุกอาจารย์เจ้าแม่จ๋า
ขอยืมชุดจากเจ้าแม่ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะยังไงจะ
ซักรีดแล้วส่งคืนให้จ้า ชาวเน็ตหลายหลายคนพากันเข้ามา

ขอขอบคุณห้องเสื้อตะเคียนทองนะคะที่สนับสนุนชุดไทยในงานกีฬาสีของเราในวันนี้
ก็บางคนก็บอกว่าเขาเคยทำแบบนี้เหมือนกันอันนี้พีค

อันนี้พีคเขาบอกว่าเขาเคยทำก็คือ
ชุดไทยเจ้าแม่ตะเคียนมาให้เด็กใส่ในงานกีฬาสี
แล้วปรากฏว่าปีนั้นชนะด้วยค่ะคุณ
แปลว่าชุดของเจ้าแม่นั้นอาจจะมีพลังงาน

นี่คือชุดที่ยืมเจ้าแม่มาคุณ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่ามันใช้งานได้จริงแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อเด็กอะ

ดิฉันมองในมุมนี้ดิฉันคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีมาก

บางคนคอมเมนต์ว่าแบบก็เป็นห่วงว่าเจ้าแม่จะไปทวงคืนไหม

คือคุณครูเขามาชี้แจงให้สบายใจแล้วว่า
ที่โรงเรียนไปยืมชุดไทยจากเจ้าแม่ตั้งแต่ปี สองพันห้า

ใช่ทำมานานแล้วหลายรุ่นก็คือเจ้าแม่เนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลัก

คือห้องเสื้อตะเคียนทองเนี่ย
เป็นสปอนเซอร์หลักของการแข่งขันกีฬาสีที่โรงเรียนอยู่แล้ว
บอกให้ชาวเน็ตหายคล่องใจว่าไม่ต้องกังวล
คือเจ้าแม่จะไม่มาทวงแล้วก็เจ้าแม่ทำสัญญากับโรงเรียนมาแล้ว

ว่าถ้าส่งคืนตามในเวลากำหนดโดยสภาพยังไม่ชำรุดเสียหาย
ก็คือไม่เป็นไรไม่เอาตังค์

เอาเวลาไหนไปคุยกับเจ้าแม่ไม่รู้เยอะจังเลย คุณน่ะ เออ หมายถึงครู ดิฉันเหรอ เออเนาะทำไมดิฉันคุณจะไปรู้ได้ไงคุณไม่เคยใส่ชุดไทย เออน้องใบตองเขาเป็นนางรำอาจจะมีการสื่อสาร คุณจะไปรู้ได้ไงอะ ผมยอม
ผมยอมรับผมไม่เคยใส่ชุดไทยผมเคยแต่ถอดอย่างเดียว ก็เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องกราบขอบพระ

เคียนทองอย่าง เป็นทางการ ค่ะ ก็คงจะได้สนับสนุนอุดหนุนกันไปยาวนานนะคะ ทำอะไรจะทำอะไรเอาใหม่เอาใหม่เร็ว เอาใหม่จะทำอะไรอะ เร็ว เสียใจว่ะ

เดี๋ยวค่อยมา แก้ตัวค่อยมา ว่ากัน ต่อไปแล้วกันนะคุณชนะนะ ผ่านไป ผ่านไป ผ่านไป